ครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรยาบ้ายาเสพติดครับทำให้ไอ้ตู่ฮะไอ้ตู่เนี่ยโดนยาไปสองเม็ดก็เลยไปฟันพวกต้นยางของชาวบ้านเสียหายเป็นร้อยต้นแล้วเรียกพ่อเรียกแม่ขึ้นไอ้ขึ้นอีกับ บุพการีครับนี่คือนายไอ้ตู่ฮะจับแล้วเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดตรังครับตำรวจห้วยยอดคุมตัวนายสมชาย ฉโอ้โฮายาเขาคืออ้าย

ผมทำแบบนี้เพราะผมเครียดเครียดเรื่องอะไรเนี่ยเครียดเรื่องครอบครัวแล้วก็หลายต่อหลายเรื่องอ้างสารพัดครับ แม่ของนายไอ้ตู่บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ยออกจากบ้านขอเงินแม่สามสิบบาทก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะไปก่อเหตุความวุ่นวายเดือดร้อนเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงๆนะพ่อกับแม่ก็ทนมานานแล้วนานแค่ไหนครับแม่ หกปีนานพอไหมคุณนักข่าว คุณผู้ชมครับพ่อและแม่บ้านนี้ต้องทนอยู่กับ โอ้โฮ
กที่เป็นทาสยาบ้ายาเสพติด หก ปีครับ เคยถูกจับคดียาเสพติดเข้าๆออกๆคุกเนี่ยแบบนี้อยู่เรื่อยๆ แล้วนอกจากนี้ครับปรากฏว่าสิ่งที่ลูกชายตัวดีไปก่อเรื่องไว้ไปขโมยของบ้างแหละ เรื่องยังค้างอยู่ที่โรงพัก โชคดีหน่อยเจ้าทุกข์บางคนเขาไม่เอาเรื่องเขา สงสารคนเป็นพค่ะ อืม่อเป็นแม่ไงแล้วดูสิผลงานของไอ้ตู่เนี่ยเนี่ยทำให้มันแบบเสาเสาก็ล้มพังเสียหายแบบ

ของอ้ายตู่คนนี้ก็ไปแจ้งตำรวจเพิ่มเติมได้อะหวังว่าจะได้จิตสำนึกกลับคืนมานะ สงสารมากเลยนะเนี่ย มีลูกแล้วจะฝากผีฝากไข้ไม่ได้เลยฮะ อืม ค่ะ อย่างนี้เหมือนพ่อแม่ตายทั้งเป็นนะคุณ